คุณผู้ชมคะตอนที่เรารายงานข่าวไปด้วยคุณผู้ชมจะเห็นจอเล็กที่อยู่หน้าจอ
เขียนว่าสดจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
บรรยากาศตรงนี้คืออะไรแล้วเห็นรถตู้เนี่ยค่อยเคลื่อนออกมา
บรรยากาศสดๆณตอนนี้เนี่ยนะคะที่ หลังจากที่ร่างของแปดแรงงานไทย
ตั้งแต่เก้าโมงสามสิบห้านาทีแล้วเมื่อตอนเริ่มต้นรายการ
คุณผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศตอนที่นำลงศพทั้งแปดโลงออกมา
รวมถึงมีการวางหลีดที่บนลงศพด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีทั้ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณจักรพงศ์แสงมณีมีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน
คุณศิรภพดวงสอดศรีรวมถึงมีประหลัดกระทรวงแรงงาน
แล้วก็มีท่านทูตได้วางพวงหลีดเพื่อแสดงความอาลัย
ที่บนโลงของทั้งแปดโลงนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการลำเลียงขึ้นรถตู้ของสุริยาหีบศพค่ะ
เพราะว่าทางสุริยาหีบศพรับหน้าที่ในการส่งร่าง
ของแปดแรงงานไทยกลับภูมิลำเนา

คือรถตู้ก็ค่อยเคลื่อนออกนะคะ
เพื่อที่จะนำร่างทั้งแปดร่างกลับภูมิลำเนานะคะ
โดยร่างที่อยู่ที่ภูมิลำเนาเนี่ยคุณผู้ชมคะ

มีนครราชศรีมาหนึ่งราย ขอนแก่นสองราย
ศรีสะเกษหนึ่งราย และสุโขทัยหนึ่งราย ก็อย่างที่บอกค่ะ คือนี่เป็นล็อตแรกที่
เดินทางกลับมาที่เป็นผู้เสียชีวิตทั้งหมดแปดศพก็จากเหตุการณ์นี้ยังคงมี
คนไทยเนี่ยที่ได้รับการสูญเสียเนี่ยทั้งหมด สามสิบ ศพอยู่นะคะ ครับผมดูรายชื่อ
แปด แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แล้ววันนี้เคลื่อนร่างมาถึงประเทศไทย
ฮะขึ้นข้อมูลกราฟิกได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับนายค่ะ
พงศธรขุนศรีนายพิชิตนาจันทร์
นายชัยรัฐสานุสันนายอานันต์เพชรแก้ว
นายพงพัฒน์สุชาติ นายอนุชาโสภากุล นายพงเทพกุศรำ
ธนกฤษปรากฏวงนะฮะ ขอแสดงความเสียใจกับ แปด ครอบครัวของแรงงานไทยที่เสียชีวิต
แล้ววันนี้เคลื่อนร่างมาถึงประเทศไทยแล้ว หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนร่างไปสู่ภูมิลำเนาในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ดูเรื่องขั้นตอนหน่อยนะคะ
ค่ะทีนี้เนี่ยเรื่องของขั้นตอนการรับศพแรงงานไทยก็อย่างที่บอกค่ะจากสนามบินเนี่ยนะคะจะไม่ได้มีการแกะกล่องบรรจุร่างนะคะ
แต่ว่าผู้ขนย้ายเนี่ยก็จะมีการดูจากเลขที่ใบขนย้ายแล้วก็ชื่อของผู้เสียชีวิตนะคะที่ติดอยู่ที่ด้านหน้ากล่อง
ถึงจะมีการเคลื่อนย้ายส่งต่อไปยังภูมิลำเนาให้ทางญาติแล้วก็ครอบครัวเนี่ยต้องมีการเปิดกล่องออกมาทำการพิสูจน์ตัวตนนะคะเป็นไปตามขั้นตอน
โดยอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าทางสุริยาหีบศพเนี่ยก็เป็นผู้เตรียมรถตู้ทั้งหมดแปดคันเตรียมลงสดรับร่างนะคะ
เพื่อส่งกลับไปตามขั้นตอน ซึ่งก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คือ เป็นการทางสุริยาหีบศพเนี่ยเขาจัดการเรื่องตรงนี้ให้ โดยทางด้านของคุณวิเชียรเนี่ยบุญช่วย ซึ่งเป็นหัวหน้าจากทีมของสุริยาหีบศพบอกแบบนี้ว่าเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมด แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่ได้ทำหน้าที่ในส่วนนี้ค่ะ ค่ะ
เห็นด้วย เราก็เลยเตรียมหีบมาไว้เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนร่าง ที่จะมาใส่เผาอะไรอย่างเงี้ยฮะทางญาติเนี่ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวเรารับร่างแล้วเราจะโทรติดต่ออีกทีหนึ่งครับผม หมายถึงขั้นตอนวันนี้คือจะลำเลียงแล้วไปส่งตามภูมิลำเนา ใช่ครับ ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะลองดูบรรยากาศบริเวณลานบินของท่าอากาศยานนะคะเบนกูเรียนกรุงเทลอาวีฟที่อิสราเอลกันหน่อยนะคะ เมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวัน ค่ะ
ที่ สิบเก้า ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่นนะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้ คือเราย้อนไปเกาะก่อนที่จะมีการนำร่างกลับที่ประเทศไทยให้ดูบรรยากาศที่เทลอาวีฟก่อนนะคะ ใช่ค่ะ โดยทางด้านของคุณพันนภาจันทรารม เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟก็มีทั้งคณะผู้แทนฝ่ายไทย และผู้แทนระดับสูงของอิสราเอลค่ะ อย่างที่บอกว่ามีการทำพิธีวางพวงหรีด